เรื่องนี้ก็แปลกอยู่เหมือนกัน

คือมีหนูน้อยคนหนึ่งอายุขวบเศษเป็นเด็กผู้ชาย

คือนอนอยู่แม่บอกเอ้าอยู่ดีเกิดอะไรขึ้น
ลูกตัวขงตัวแข็งคือแบบเหมือนตายแล้วอะ
เรียกหมงเรียกหมอเรียกกู้ภัยเรียกตำรวจอะไรมาตรวจสอบ

สักพักเดียวอยู่ดีเนี่ยกลับมาตัวอ่อน

เขาก็เลยมีความหวังว่าเออเดี๋ยวอาจจะฟื้นขึ้นมาก็ได้
อาจจะตายแล้วฟื้นก็ได้ ลองไปดูนะฮะ

คืนที่ผ่านมานะฮะบ้านนี้อยู่ที่ตำบลสแก่ซำ

แมททิวนะนอนอยู่แม่บอกตัวแข็งทื้อแบบ
เหมือนกับเสียชีวิตอะคือไม่หายใจอะ ค่ะ
เรียกตำรวจเรียกกู้ภัยเรียกอะไรมาตรวจสอบ
แล้วบอกเด็กเสียชีวิตแล้ว
หลังจากนั้นอีกไม่ถึงชั่วโมง
อยู่ดีร่างกายของแมททิวจากแข็งเนี่ยเหมือนคนเสียชีวิต
กลับมานิ่ม ตัวกลับมานิ่มนี่เขาเลยเป่าปากแบบ
เออคือคนเท่าคนแก่นี่มาเลยทีนี้
ทำพิธงพิธีแบบโอ้โหเพื่อหวังจะให้แมททิวเนี่ยฟื้นขึ้นมา
เส้นไหว้ผีบ้านผีเรือนอะไรต่างนานาตามความเชื่อ

คุณแม่ของแมททิวนะครับบอกว่ามีลูกชายสองคน
คนโตอายุแปดขวบคนเล็กก็คือแมททิว๑ขวบเก้าเดือน
เป็นลูกครึ่งไทยสโลวาเกียปกติแข็งแรงมาก
ไม่มีโรคประจำตัวเมื่อคืนนี้ก็นอนกันอยู่ในห้อง
ตามปกติ นี่คุณแม่นะ คุณแม่อายุยี่สิบสี่ ตีสามเนี่ย ค่ะ
เธอบอกเธอตื่นขึ้นมาแล้วก็คลำลูกก็ดูลูกอะเวลาตื่นกลางค่ำกลางคืน
ตกใจฮะตอนไปจับตัวลูกชายคนเล็กก็คือแมททิว
ทำไมแมททิวตัวแข็งไม่หายใจเปิดไฟดูปากนี่ตัวนี่แบบดำคล้ำหมด
ปลุกทุกคนในบ้านให้มาช่วยกันดูแจ้งตำรวจทันที
บอกโอ้โหร่างกายของน้องตอนนี้

แต่มีบัตรแบบจุดดำเล็กที่ข้อมือซ้าย

สัตว์มีพิษงูหรืออะไร

นี่เห็นไหมแต่หมอบอกไม่ใช่
มันเหมือนรอยเขี้ยวสัตว์มีพิษเหมือนกันเนาะ

สันนิษฐานว่าจากการขาดอากาศหายใจ

แต่ก็แนะนำว่ายังไงซะ
ส่งศพไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดก็แล้วกัน

จะจัดงานศพที่ไหนอะไรยังไง

หลังจากตำรวจดูหลังจากหมอดู
ไปสักแค่ครึ่งชั่วโมงคุณอรัชพร
ที่ว่านอนแล้วตื่นมาตีสามตัวแข็งใช่ไหม

หลังจากตรวจเสร็จอะไรเสร็จผ่านไปสักครึ่งชั่วโมง
ปรากฏว่าเนื้อตัวของแมททิวเนี่ย

นี่ฮะเห็นไหม

ยังขยับได้คือปกติคนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ย
พอมันเริ่มแข็งปุ๊บเนี่ยแขนจะเริ่มขยับไม่ได้แล้ว
แต่อันนี้ยังขยับได้เหมือนปกติใช่ไหมคะ?
ปากตัวมีสีคล้ำน้อยลง

อาจจะตายแล้วฟื้นก็ได้ หมอก็หาสาเหตุยังไม่ได้ ว่าน่าจะขาด
ค่ะวิชาวเข็งง่ายไปกันอีกก่อนแล้ว
ถามว่าทำไมถึงมีความหวัง

เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย
มีคุณยายทวดของน้องแมททิว

แล้วฟื้นขึ้นมาเนี่ยอยู่ต่อได้อีก สองสาม ปี

จะมีปฏิหารเกิดขึ้นอีกสักครั้งกับแมททิว

คุณยายเข้ามาตายสามวันแล้ว
ตั้งเต็นท์เอาไอ้ เอา

นิมนต์พระมาฟื้นอีก

มาใช้หนี้ใช้สินหมดแล้วก็ตายตอนนี้

เพราะว่ามันเคยมีอยู่ตรงแบบนี้น่ะ

ยังไม่ขอส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดได้ไหม
ขอเก็บร่างน้องแมททิวเอาไว้ที่บ้านอีกสักวันสองวัน

แต่ผมไปดูทางหลักการแพทย์เรื่อง

ปกติระยะเวลาการเกิดสภาพ

จะเกิดขึ้นสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงหลังจากเสียชีวิต

แล้วก็ในช่วงหกถึงสิบสองชั่วโมงเนี่ย

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของ

เพราะว่าคุณแม่มาตื่นนอนคือตอนตีสามใช่ไหม

เราไม่รู้ว่ามันย้อนขึ้นไปก่อนตี๓
ตอนกี่โมง แล้วกว่าจะเรียกตำรวจเรียกหมอหมอมาถึงบ้าน กี่ชั่วโมงอืม
มันใช้เวลาอีกกี่ชั่วโมง แล้วหลังจากที่บอกว่าเขาบอกโอ้โหนี่แพทย์ตรวจเสร็จครึ่งชั่วโมง ค่ะ
ตัวนิ่มเลยนะ มันไปนับตรงหมอมาแล้วจุดเริ่มต้นว่าครึ่งชั่วโมง
ก็ตัวนิ่มจะแข็งเนี่ยมันไม่ได้ไง ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีก็แล้วกันนะ อ่า
เข้าใจที่เขาบอกว่ายายเคยเสียไปสามวันตายไปสามวันแล้วฟื้น
แต่นั้นอาจจะปฏิหารยังอยู่ได้ตั้งสองสามปีอะใช่ไหม อันนี้เขาก็คงจะมีความหวังเหมือนกัน